ทุกผู้ชมครับไปดูเหตุแห่งความหึงห่วงนะครับถึงขั้นยิงกันตาย
เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งที่เลิกกับภรรยาไปแล้ว ค่ะ
ไปเห็นว่า อดีตภรรยาขี่จักรยานยนต์เนี่ยผ่านหน้าตัวเองไป
แล้วมีหนุ่มรุ่นน้องนั่งซ้อนท้ายไปด้วย ก็เลยไล่ไปตามยิง
หนุ่มรุ่นน้องคนนั้นจนเสียชีวิตนะฮะ
ผู้เสียชีวิตถูกยิงอยู่ที่ขนำกลางสวนปาม
เป็นโรงงานเผาถ่านด้วยนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลแก้วแสนอำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราช
จุดที่เกิดเหตุอยู่ห่างจากถนนสายบ้านใส่โป๊ะควนยุงเข้าไปในหมู่บ้านห้าร้อยเมตร
ผู้ตายคือนายสมชายปานทานอายุห้าสิบสามปีถูกยิงด้วยปืนลูกซองยาวเข้าที่ขมับด้านขวาหนึ่งนัด
เสียชีวิต อยู่ในขนำนะครับ จากการสอบสวนนะครับ พบว่ามือปืนคือนายเอกนรงพรมทองอายุสามสิบสองปี
เป็น เจ้าของโรงเผาถ่านนะฮะเป็นน้องชายของเจ้าของโรงเผาถ่าน
ก่อนเกิดเหตุนายเอกนรงไปร่วมงานเลี้ยงที่บ้านหลังหนึ่งอยู่ปากซอยทางเข้า
ที่จะมายังจุดเกิดเหตุที่เป็นขนำระหว่างนั้นผู้ตายได้นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
ของนางสาวนัชพรแทร่ตันอายุสามสิบ ซึ่งเป็นอดีตภรรยาของนายเอกนรงค์
พอรถจักรยานยนต์ของอดีตภรรยาผ่านไปนายเอกนรงค์เห็นว่ามีชายหนุ่มรุ่นน้องนั่งซ้อนท้ายไปด้วย
ก็เลยเกิดความหึงหวงขึ้นมานะครับนายเอกนรงขี่จักรยานยนต์ไปนะครับ
พร้อมกับเอาปืนลูกซองยาวไปด้วยนะครับแล้วก็ตามผู้ตายเข้าไปถึงขนำ
ไปถึงจุดเกิดเหตุขณะนั้นเขากำลังมีการตั้งวงกินอาหารกันอยู่ที่ขนำ
นายเอกนรงจอดรถนะครับแล้วเดินถือปืนเข้าไปด้วยนะไปหานายสมชาย
ที่นั่งซ้อนท้ายจักรยานยนต์ของอดีตเมียตัวเองมาทำทีเป็นว่าขอเงินยี่สิบบาท
ทีนี้ตอนจังหวะขอเงินนายสมชายก็เลยเหมือนกับจะล้วงหาเงินให้ไม่ได้ทันระวังตัวไง
เขาไม่ทันระวังตัวใช้ปืนจ่อยิงเข้าที่ขมับด้านขวาหนึ่งนัดเสียชีวิตคาที่แล้วก็หลบหนีไปนะครับ
นายสมศักดิ์พี่ชายของผู้ตายบอกว่าความจริงแล้วเขาก็เป็นเพื่อนสนิทกับผู้ต้องหานะ
เชื่อว่าสาเหตุเนี่ยต้องมาจากความหึงห่วง แต่น้องชายของเขา ที่สนิทสนมกับอดีตภรรยาของนายเอกนรงค์คนก่อเหตุเนี่ย
ไม่ได้มีอะไรเกินเลยเลยนะครับแค่เป็นคนรู้จักกันขอให้ตำรวจจับตัวมาให้ได้
แล้วต้องพามาขอเข้ามาศพมาขอเข้ามาญาติพี่น้องด้วยนะครับ
เพราะถ้าคิดในมุมกลับถ้าเกิดเขาไปทำแบบนี้กับคนในครอบครัวของนายเอกนรงค์บ้างเนี่ย
นายเอกนรงค์จะรู้สึกยังไง
ครับเพราะว่าเมียเขากับน้องผมมันออกไปเจอของนั่นก็ไปด้วยกันนึ่งเหยียดปีคือว่าตามมาได้เด็กนะ เมียเขาวังเก๋อะไรกัน แต่น้องผมมันยังเด็กอยู่เลยถึงเขาหึงแบบทีนี้ เขาเลยมายิงเด็กขึ้น ซึ่งคนยิงนี่เรารู้จักกันดี รู้จักกันดีครับ
คนยิงทำที่ไปไปก้อตังยังไงนะ ไปก้อตังนี่ครับยี่สิบบาท
ซึ่งพอน้องผมก้มหลวงตาง่ายเขาก็ยิงเลยยิงเขาก็มับเลย อืม
จังว่าน้องชายเราไม่ทันได้ตั้งตัวนะครับ
คนก่อเหตุยังจับไม่ได้นะครับแต่ว่าตำรวจตามไปเจอจักรยานยนต์ของนายเอกนรงค์แล้วนะครับ
จอดทิ้งเอาไว้นะฮะตอนนี้กำลังไล่ติดตามจับกลุ่มตัวอยู่นะครับ
ผู้ต้องหาเนี่ย คนร้ายเนี่ยนะครับก็ มี หึงหวงแฟน
ก็คือมีผู้หญิงที่เคยอยู่ด้วยกัน แล้วก็เลิกกัน
แต่ว่าตัวของตัวคนร้ายยังยังยังหึงหวงอยู่อ่า
เมื่อคืนมาเจอ ผู้หญิงนั่งอยู่กับ ผู้ตายนะครับ
กำลังดำเนินการขอหมายจับ
พนักงานสอบสวนก็รวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลจังหวัดทุ่งสงศ์ออกหมายจับนายเอกนรงค์แล้วนะครับ
ข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็เรื่องของอาวุธปืนที่มีไว้ในความครอบครองนะครับ
ประวัติของนายเอกนรงเคยถูกจับคดีอาวุธปืนมาแล้วคดียาเสพติดด้วยนะครับ
ส่วนศพของผู้ตายญาติก็นำไปประกอบพิธีทางศาสนาอิสลามที่บ้านเกิดที่จังหวัดสตูนเรียบร้อยแล้วนะครับ